อันนี้ก็ผัวเมียเหมือนกันครับ
ผัวเมียคู่นี้อยู่กินกันมาเป็นสิบปี

แต่ไอ้ฝั่งผู้ชายเนี่ย

กรรมใดใครก่อกรรมนั้นย่อมสนองจริง
เพราะไฟมันลามมาติดที่ตัวคนสาดด้วย
โดนเองแล้ว เดินมานี่เลยครับ ผมบอกพี่ตั้งแต่เช้าแล้วพี่ไม่ไปพี่จะตายนะ พอเดินได้ไหม หัวไปทางนู้นหัวไปทางนู้น
โอ้โหตรงแผงหน้าอก

โดนไปหมดเลยอะ

หนังคำพ้าลอกแล้ว
กำลังจะ ข้างในแล้วและไอ้ที่ตัวเนี่ยเดี๋ยวจะลอก โอ้ โห แสบเลยนะ ใช่ ค่ะ

เหตุการณ์นี้ผู้ชายคนนี้เนี่ยนะคะคือนายสำเริงอายุสี่สิบสี่ปี
โดนไฟลวกโดนไฟคลอกทั้งตัวแหละคุณผู้ชม
แล้วขาที่กระเพลกกระเพลกเมื่อกี้คือโดนกระจกบาด
นี่ต้องขึ้นเตียงเลยเอาตัวส่งโรงพยาบาล

ตีสี่เมื่อวานนี้ค่ะในหมู่บ้านเอื้ออาทรที่อำเภอเมืองลบบุรี
สำเริงเนี่ยไปถึงที่บ้านหลังนี้แล้วไปทุบประตูกระจกหน้าบ้านจนแตก
นี่ไงนี่สาเหตุของกระจก ที่มันบาด เท้าแล้วกลิ่นน้ำมันนี่โอ้โหคลุ้งไปหมดเล ย Camera Emma. Ha.
กระจกก็เกลื่อนพื้นแบบนี้เพราะว่าสำเริงมาตะโกน
เรียกฐานิตาเมียเก่าอยู่หน้าบ้านนี่แหละ
ซึ่งบ้านหลังนี้ฐานิตาเนี่ยอยู่กับใครบ้าง
จักรพันธ์ผัวใหม่แล้วก็อยู่กับแม่ของฐานิตา
ก็เหมือนกับสำเริงเลิกแล้วไม่แล้วอะ
จะมาคุยจะมาเคลียร์นี่เคลียร์อะไรก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
เพราะว่าเลิกกันมาหลายปีแล้วนะคะ
พอไม่มีคนออกมาปุ๊บสำเริงขึ้น
ขึ้นแล้วทำไงทุบกระจกบุกเข้าไปเลย

สาดใส่เมียสาดใส่อดีตแม่ยาย
จุดไฟเผาแล้วทีนี้ไฟมันลามเร็วมากไงคะ
คิดดูสิทั้งสองคนเนี่ยนะต้องหนีตายเข้าห้องน้ำ
อยู่ในห้องน้ำดับไฟเอาชีวิตรอด
ถามว่าทั้งสองคนเจ็บไหม
อดีตเมียกับอดีตแม่ยายเจ็บสิ
นางนภาดาอายุหกสิบหกปีโดนไฟลวกที่หลัง
ส่วนอดีตเมียฐานิตาอายุ สามสิบเอ็ด ปีก็โดนไฟลวกทั้งร่าง
ทั้งสองคนนี้สาหัสทั้งคู่ค่ะ

ไปซ่อนตัวอยู่ที่ใต้ถุนบ้านของชาวบ้าน

โดนซะขนาดนี้ก็ต้องให้ชาวบ้านพาตัวส่งโรงพยาบาล

สำเริงกับฐานิตาเนี่ยเขาอยู่กินกันมาเป็นสิบปี
มีลูกสองคนนะแต่ก็หย่ากันมาหลายปีแล้ว
เริงมันไปยุ่งกับยาเสพติดผู้หญิงเขาก็ไม่เอา
แล้วสำเริงเคยขู่จะเผาบ้านหลายรอบแล้วนะ

จนรอบนี้ค่ะทางฝั่งเมียเก่า
ไปพาผัวใหม่มานอนค้างที่บ้านสามวัน
สำเริงก็ไม่ยอมไงหึงหวงเสพยาจนคลั่งด้วย

ทั้งสามคนต้องระวังอะไรบ้าง

คุณหมอบอกว่าต้องระวังเรื่องอาการติดเชื้อ
แล้วตัวนายสำเริงส่งโรงพยาบาลก็จริง
แต่ก็ต้องถูกอายัดตัวดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ